มาดูเรื่องนี้ฮะกลงระบือโลก
เขาบอกโกงลอตเตอรี่ความเสียหายเป็นหมื่นล้าน
คือทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตือนประชาชนอยู่แล้วนะครับ
หลงเชื่อมิจฉาชีพที่หลอกลวงว่าเขาสามารถเป็นผู้จัดหา
หรือว่าจัดสรรโคต้าให้แก่ท่านได้และท่านเอาไปขายต่อได้
สำนักงานสลากบอกว่าไม่มีทางไอ้พวกนี้ชอบหลอก
ใช่แล้วเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยนะคะห้าร้อยกว่าคน
ที่มาพร้อมกับทนายรณรงค์มาประมาณยี่สิบคนค่ะคุณผู้ชม
แจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองปราบจะให้ดำเนินคดีเพิ่มเติม
กับนางสาวจิตราโยธาพิรมหรือว่าเจ
ข้อหาช่อกงประชาชนเพราะว่าเจเนี่ย
แล้วเมื่อวานนะคะ โอ้ผู้หญิงคนเดียวชื่อเจ

ใช่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามามอบตัวแล้วเนี่ย
จะให้มีการอายัดทรัพย์แล้วก็เอาทรัพย์กระจายคืนให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็จะให้โอนสำนวนคดีมายังกองปราบด้วย
นายรณรงค์บอกว่าผู้หญิงที่ชื่อเจเนี่ยอายุสามสิบเองนะ
ต้องมีแบ็คต้องมีเบื้องหลังต้องมีข้าราชการระดับสูงช่วยเหลือไหม
เพราะว่าเนี่ยหลอกลวงประชาชนได้เป็นหมื่นล้านเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้หรอก ครับ
นอกจากนี้เดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือถึงผบตรด้วย
จะได้กำชับแล้วก็เร่งรัดทำคดีนี้นะคะ
นอกจากคุยกับทนายรณรงค์แล้วผู้เสียหาย
จริงคุณสืบสกุลผู้เสียหายเขาแบ่งเป็นสายนะ
สายแต่ละคนเนี่ยอย่างผู้เสียหายคนนึงเนี่ย

ซึ่งจะจองเงินจะโอนเงินค่าสลากงวดหนึ่งมิถุนายนนี้
ปรากฏว่านายอ๊อฟเนี่ยก็อ้างว่ารู้จักกับผู้ใหญ่ที่จัดโคต้าสลาก
ราคาถูก สองสามงวดหลังเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้สลากเริ่มได้สลากช้าบ่ายเบียง
จนแบบว่าอ้าวที่ผ่านมาคือจ่ายเงินล่วงหน้าไปแล้วเนี่ย
ประมาณสิบสองล้านถึงสิบห้าล้านนะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้สลาก
เพราะว่าเฉลี่ยนะผู้เสียหายแต่ละคนนะน่าจะเสียเงินไป

ใช่ค่ะอีกคนนึงก็สายในเขตค่ะ
บอกว่าซื้อขายกับในเขตมาประมาณสองปีแล้วแล้ว
หลังในเขตเริ่มมีการจ่ายสลากช้า
ก็ต้องมีการทำสัญญาซื้อขายกันจนงวดล่าสุดเนี่ยนะ
ในเขตไม่ส่งสลากให้เลยแล้วก็อ้างว่าไม่ได้ของ
ทีนี้เขาพยายามจะแจ้งไปยังลูกทีมแล้วแต่ก็ไม่ทันไง
ลูกทีมโอนเงินไปให้ในเขตแล้ว
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ตำรวจเรียกตัวในเขตมาสอบเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน

กระบวนการในการหลอกลวงมันอาจจะเริ่มต้นจากเจ
หรือว่าตัวละครสักคนนะคุณนะ
เป็นต้นหัวใหญ่เลย
แล้วก็ไปหลอกคนอื่นว่าสามารถที่จะจัดสรรสลาก
มาจากกองสลาก ได้เ พื่อมาจะกระจายให้กับทุกคนเอาไปขายต่อทีนี้คนก็ไปจ่ายเงินให้กับเจหรือว่าตัวละครตัว นี้เออ จ่ายทีเป็นสิบยี่สิบ ใช่เ ออจ่ายก่อน อืม
กำไรสัก กำไรแล้วฉบับละห้าบาทสิบบาทก็ได้กำไรเยอะนะ เออนะครับเรื่องนี้เป็นหมื่นล้านนะครับ ใช่